กลับมาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเลขคลิกคลิกคลิกคลิกคลิกคลิกชีวิต ใช่แล้วนะคะวันนี้อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่
กับเราแต่ว่าย้ำคุณผู้ชมนิดนึงนะว่าวันนี้นะคะอาจารย์ปอมาทั้งทีใครมีคำ
ถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถหรือตัวเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
ของตัวเองที่อยากจะถามอาจารย์ปอส่งไลน์กันมาถามได้เลยนะคะพร้อมกับอาชีพของคุณผู้ชมด้วยนะ
ดูว่าเราใช้เบอร์นี้ใช้เลขนี้มันจะเหมาะสมกับตัวเราหรือเปล่า

ไลน์เนี่ยพยายามสไลด์เปิดหน้าจอ

เพราะวันนี้เรื่องที่จะคุยกันถือว่าน่าสนใจมาก

สอง เอ๊ะสองสองมันมีความหมายยังไง
มันเกี่ยวข้องยังไงกับดวงจันทร์

ไม่เสมอสิเราชนะเมื่อวานนี้
แต่ว่าอย่างที่คุณชนะบอกไปช่วงแรกว่า
ดวงจันทร์อยู่ไกลกับโลกมาก
มันมีอิทธิพลกับเรามากมายขนาดนี้
โดยเฉพาะเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงด้วย

กับผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าผู้ชายด้วย
อยากรู้คำตอบแล้วมาคุยกับอาจารย์ปอกันดีกว่าไหม

สวัสดีครับ อาจารย์นี่ยิ้มเหงือกบาน รออยู่นาน รออยู่นานแล้วว่าเมื่อไหร่เราจะ
ถามอาจารย์กันสักทีวันนี้อยากจะถามอาจารย์เหลือเกิน สองสองค่ะ ครับ ค่ะก็ต้องแนะนำก่อนว่า สองสอง จะเป็นเลขที่เป็นเลขอยู่ในกลุ่มดี
สามารถเลือกใช้ได้เลย แต่ไอการเลือกใช้ได้เลยอะ
จะให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเหมาะกับใครจริงๆ นะคะ อืม
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนที่เราบอกว่าไม่เหมาะจะใช้ไม่ได้
ใช้ได้แต่อาจจะไม่เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครับ
เราเริ่มกันเลยตามปกติเนี่ย
ใครต่อใครก็น่าจะทราบกันแล้ว ว่า ค่ะ
เป็นเลขของพลังแห่งดวงจันทร์ พลังแห่งดวงจันทร์
ความอ่อนหวานความเป็นผู้หญิงความเห็นอกเห็นใจ
ความร่มเย็นสุขสบายใจนะคะ
แต่พอมาถึง สองสอง เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ครับ คือความอ่อนหวานจะมากกว่าเดิม
ความเห็นอกเห็นใจก็จะมากกว่าเดิม

เด้งและยังเป็นยังเป็นให้เรานึกถึงผู้หญิงคนนึง
ที่สวยน่ารักอ่อนหวานบอบบางน่าทะนุถนอม
ทำไมไม่โฟกัสที่หน้าดิฉันคะ
เดี๋ยวมันเข้ากับน้องใบตองเหรอเนี่ย
เอามันเป็นผู้หญิงอ่อนหวาน

ก็คือเราก็ต้องบอกว่าคนคนนี้
ค่อนข้างจะเป็นในลักษณะของความบอบบางนะคะครับ ค่ะ
ความบอบบางและงานที่เขาจะทำได้เหมาะที่สุดเนี่ย
น่าจะเป็นงานที่ใช้จินตนาการความสร้างสรรค์
แล้วก็เป็นเรื่องของงานบริการเนี่ยตรงจุดเลยค่ะครับ

สองสองเนี่ยถูกถูกขีดไปแล้วว่าเหมาะกับผู้หญิงแน่ ค่ะ

ถ้า เกิด เกิดอยากใช้หรือ ว่ามีอยู่ในเบอร์อยู่แล้ว เหมาะ ไหม เออ
ทำยังไงได้ ไหมคะ อืม จะเหมาะ ไหม ก็ถ้า
ถ้าให้ชี้ว่าเหมาะไหมไม่เหมาะ
แต่ใช้ได้แต่ยังใช้ได้อยู่นะคะ
ถ้าผู้ชายที่มีสองสองอยู่ในเบอร์ของตัวเอง
ก็จะดูเป็นผู้ชายนิ่มนวลหน่อย

ก็คืออย่างบางคนเนี่ยเบอร์เขาเป็นเบอร์ดุ
ทั้งเบอร์เลยอย่างที่เราบอกว่าสามารถพูดได้ว่า
โครงสร้างเบอร์โทรเนี่ยมี หก คู่เลข
ถ้าสมมุติในเบอร์มีแค่หนึ่งคู่เลขที่เป็น สองสอง
ที่เหลือเป็นเลขของความแข็งแกร่งหรือความฉลาดเฉลียว

แต่ถ้าเราพูดถึงเลขคู่เดียวคือ สองสอง เนี่ย

จะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแน่แล้วล่ะ

ว่าไม่เหมาะกับอาชีพอะไรสำหรับสองสอง

ไม่เหมาะแน่ๆเลยก็คืองานที่ต้องแข่งขันสูง
ใช้ความเร็วกระชับฉับไว
อย่างเช่นงานประมูลต่าง

ผู้ที่เป็น conductor คอยดูแลการประมูล

รถผ่านไปสามคันยังไม่ได้สักคันเลย

ใช่ค่ะเขาอ่อนหวานแล้วเขาใจเย็นใจดี

ที่ไม่เหมาะก็คืองานที่ต้องควบคุมสั่งการ

ใช่หัวหน้างานทหารตำรวจ
นะคะ อย่างเงี้ยสั่งไม่ได้แน่ๆสั่งเสร็จน้องก็ไม่ฟังหรอก

ค่ะ แล้วก็งานหนักค่ะ งานที่ต้องใช้แรงกาย ใช้แรง ใช้การลุย การสู้ ครับ

อย่างเช่นผู้รับเหมาก่อสร้าง

แต่เอาที่เหมาะให้เห็นภาพเลยว่าเขาเหมาะกับอะไรมากที่สุด ค่ะ
คุณครูอนุบาลเนี่ยเหมาะแน่
หวานจริงแล้วเห็นอกเห็นใจเข้าใจเด็กเนอะ

อันนี้คุณสามีต้องซื้อให้ใช้เลยนะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของงานบริการประสานงานต่างๆ พนักงานต้อนรับตามอ่าโรงแรม

เลขคู่นี้อยู่จะดีทำให้เราแบบค่อนข้างประนีประนอมกับทุกคน ครับ
ดูไม่แข็งกระด้างไม่ก้าวร้าวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็งานฝีมืองานที่ต้องใช้ไอเดียสูง ค่ะ อื อ๋อ
ใช้เวลามีความละเอียดอ่อน
แต่คราวนี้ก็คือคำถามมาอีกแหละ
คล้ายๆกันคือ สอง สอง เนี่ย แล้วจะใช้ไม่ได้เลยเหรอ

จริงเป็นเลขดีค่ะแต่มีข้อทริคนิดนึงว่า
ถ้าอยู่ท้ายเบอร์ท้าย เบอร์โทรศัพท์คือคู่สุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะ
อาจจะทำให้การตัดสินใจของคุณโลเล
เพราะสองสองเนอะอ่อนใจดี
ใช่ไหมพอเราจะทำอะไรที่มันมั่นคงมั่นใจเราทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นควรจะไปอยู่ต้นหรือตรงกลางของเบอร์
สอง ตามด้วยเลขอะไรใช้ได้นะคะ อันนี้บนชาร์ตไม่มีอาจารย์เพิ่งคิดได้ ค่ะ อืม
ก็อย่าง สองสองสาม ก็ต้องบอกว่าผู้ใช้เลขนี้จะมีเสน่ห์สุดชีวิต
สองสองสาม สองสองสามนะ เป็นความอ่อนหวานและเป็นความกล้าลุย

เนี่ยคุณแม่บ้านขอให้ใช้นะคะ
ขอให้ใช้เลยนะคะ

หรือพวกศิลานีหรือนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
คุณจะมีเสน่ห์ในการพูดคุยกับคนได้ดีมาก
แล้วก็ สองสองแปด เท่าแก่นี้ต้องใช้ค่ะ
หวานไปก่อนแต่ข้างหลังนี่อำนาจเยอะ

แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งก็คือ สองสองเก้า
นี่คือพวกดารานักแสดง

ศิลปินจะเด่นไปเลยด้านนั้น ศิลปินศิลปินสองสอง
ค่ะ ค่ะ ก็จบลงค่ะ ด้วยความตั้งใจในการบอก
จดทันก็จดกันไปนะคะ

หรือว่าติดต่ออาจารย์ทางช่องทางของอาจารย์ก็ได้เหมือนกัน
มาดูไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมาถามอาจารย์กันหน่อยนะคะ
วันนี้ส่งมาถามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ สาม สอง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม ค่ะ
ส่งมาจากคุณแม่มิ้นอาชีพเย็บผ้า

ถ้าจะบอกว่าเหมาะไหมไม่เหมาะค่ะคุณแม่มิ้น
ถึงแม้ว่าจะเปิดหน้าเป็นเสน่ห์แบบ

ทั้งหมดเลยเป็นเลขของอำนาจบารมีและความดุดัน

ก็ต้องใช้อาศัยความละเอียดอ่อนเนาะความอ่อนโยนใจเย็น
ใจเย็นมาก งั้นสองสองนี่เหมาะไหมคะ?

แต่คุณแม่บ้านตามด้วยแปดเก้าแปดเนี่ยโอ้โหเลขเท่าแก่เลย
เป็นเท่าแก่เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม
เงินก้อนโตเลขเสี่ยงโชคเลขของมาเฟียประมาณนี้

แล้วเจ็ดสามนี่ก็คือต้องบอกว่าเป็นเลขของ
ความมุมานาก็จริง แต่ชีวิตค่อนข้างจะเครียด ครับ

งั้นโดยรวมแล้วควรจะเปลี่ยนดีไหมฮะ

งานเย็บผ้าอย่างที่บอกสองสองก็ใช้ได้ สองสองได้
ค่ะเอาล่ะได้คำตอบแล้วนะคะ
มาดูหมายเลขถัดไปที่คุณผู้ชมส่งมาถามอาจารย์ปอค่ะ
จากคุณชัชวานอาชีพงานขายนะคะหมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังก็คือเก้า
เป็นยังไงบ้างคะอาชีพนี้กับเบอร์นี้
ค่ะ เบอร์นี้ โดยรวมก่อนไม่ใช่เบอร์เสียนะคะ
แต่ว่ามาดูให้เหมาะสมกับอาชีพไหม เก้าสามห้า เนี่ยเป็นเลขที่ค่อนข้างกระตือรือร้น

ถ้าเกิดว่าการขายของเราเป็นการขายที่เน้นการขายแบบแบบ hardcore แบบสนุกสนานตื่น เต้น อา
แบบรู้สึกว่าเห็นภาพทันทีเลยเขาแสดงให้ดูด้วย

เพราะว่ามาดูเรื่องสามห้า สามห้าก็เป็นอำนาจบารมี
ก็เป็นความมีไหวพลิบความฉลาดปฏิพันธ์
เก้าก็คิดไวแต่เก้าเก้าเจ็ดเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนขายพระ

ถ้าเกิดว่าอาชีพงานขายเนี่ยแต่เป็นขายเรื่องวัตถุมงคล
หรือว่าสังขทานสังขทานพวกนี้ได้

ครับค่ะโอ้โหตอบคำถามกันไปมากมายอาจารย์ปอค่ะ

ติดตามได้ในโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอนนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับกับอาจารย์ปอในวันจันทร์หน้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็วันจันทร์แล้วเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับเรื่องของตัวเลข